โควิดมารายได้หดรายได้เป็นศูนย์เลยนะคุณผู้ชม
นี่ค่ะนักดนตรีที่เจียงใหม่นะคะ
เขาก็เลยต้องประกาศขายอุปกรณ์ในการทำมาหากิน
พวกอุปกรณ์ดนตรีค่ะขายรถด้วย
คือตอนนี้ขายอะไรได้ขายเพราะเขาบอกว่า
คือสิ้นหวังแล้วไม่หวังแล้วแหละว่าจะกลับมามีงาน

เขาบอกว่าเขาไม่มีงานมาปีกว่าแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกทีเมื่อไหร่ด้วย
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการเยียวยาจากรัฐบาล
คือโดนโดนก่อนใครเพื่อนสั่งปิดสั่งให้งดรับงาน
แต่เวลาเยียวยาไม่มีนะ
ไม่ใช่ว่าจะเยียวยาทีหลังเนี่ยไม่มีนะเจ้าตัวพูดเองเลยนะคะ

อันนี้เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเจ้าของเฟซบุ๊คด้วยนะคะ
โพสต์ภาพเมื่อสักครู่แล้วก็ขึ้นแคปชั่นบอกว่า
หลังเจอโควิดระบาดห้ามไม่ให้มีการจัดงานมหรสพ
ทำให้การจ้างงานและรายได้เป็นศูนย์

เขาเป็นนุ่มนักดนตรีชาวอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นักข่าวของเราลงไปพูดคุยกับเจ้าตัวเลยนะคะ
คุณวิทยวัฒน์เล่าบอกว่าตนเองเนี่ยเล่นดนตรีในตำแหน่งมืออิเล็กโทรนอิเล็ก
รับงานมหรสบต่างทั้งงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่
งานปลอยหลวงงานระบงย้อนยุค
ก่อนการระบาดของโรคโควิดสิบเก้ามีงานทำทุกคืน
ย้ำนะคะทุกคืนก่อนที่จะเกิดโควิด
แต่มาถึงวันนี้ผ่านไปปีกว่าไม่มีทั้งงานไม่มีทั้งเงิน
คุณผู้ชมประกาศขายเครื่องดนตรีที่เขารักมากเลยนะคะ
อิเล็กโทนหนึ่งตัวคีย์บอร์ดอีกหนึ่งตัว
และรถกระบะที่ใช้ขนของขนดนตรีอีกหนึ่งคันนะคะ
คุณวิทยาวัฒน์พูดอีกลักษณะคืออะ
น้ำเสียงคือท้อนักข่าวของเราบอกนะ
ที่ผ่านมาอาชีพของตนนะได้รับผลกระทบก่อนใครเพื่อน
ความช่วยเหลือจากรัฐวันนี้เหรออย่าถามเลยไม่มีเลย
เหรอฮะ ที่ผ่านมา
เต็มเลยครับตอนนี้ได้รับผลกระทบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
โดนก่อนเขา ก็คือไม่ให้จัดงานบันเทิงสักอย่าง
งานที่เคยมีเยอะ
เดือนนึงเนี่ยงานก็แน่น จาก มาถึงตรงนี้ก็หมดเป็นศูนย์เลย
อย่างน้อยก็ให้เยียวยาพวกเราสักหน่อยก็ดี
เพราะว่าคนบันเทิงในประเทศไทยเนี่ย
คนหากินกับดนตรีแสงสีเนี่ยมันเยอะเยอะพอสมควร
ก็ควรจะดูแลพวกเราสักหน่อย มองเห็นพวกเราบ้างอะไรประมาณนี้
จริงแล้วไม่ใช่คนกลางคืนคุณวิทยาวัฒน์รายแรกนะ
ที่ออกมาเรียกร้องให้ภาครัฐดูแลคนกลางคืนบ้าง
ออกกันมาเยอะแล้วนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่า
รัฐบาลเองจะได้ยินเสียงพวกเขาหรือเปล่านะคะ
คุณวิทยาวัฒน์บอกว่ารายได้เป็นศูนย์แปลว่าอะไร

เพราะต้นทุนในการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันมีไง
ต้องกินต้องใช้ค่าผ่อนนู่นผ่อนนี่มันเยอะนะคะ
ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าเกิดว่าโควิดมันหมดไปเนี่ย

คุณวิทยาวัฒน์ตอบว่าไงรู้ไหมคะ

ตอนนี้ขอเพียงขายเครื่องดนตรีและรถกระบะให้ได้ซะก่อน
เพื่อเป็นทุนในการที่จะดำรงชีวิตต่อไป
อนาคตก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะทำอะไรกินนะ